ท่าต่อสู้แบบใหม่ปกตินางองค์นางเอกเขาควักปืนมาเขายิงอย่างนี้นางเอกสายบู้
แต่อันนี้เอาไปแล้วยิงเดี๋ยวนี้คุณขาต้องเป็นท่าสะพานโค้งเท่านั้น
คุณผู้ชมดูตามคลิปนะนี่เดี๋ยวดูให้ดูนางเอกเนี่ยน้องแก้มยานิสาลงจากพารามอเตอร์

นี่ ท่ายากมากเลยอะ
ไม่รู้จะยิงทำไมให้ปวดหลังท่านี้

นี่เป็นคลิปจากละครทางช่องเจ็ดเขาแหละ
จบไปก่อนหน้านี้สอบถามมาแล้ว

ไม่ให้เสียดีกรีความเป็นพระเอกในสังกัดของอาหลองคุณผู้ชมดูนะว่าสอง
หนุ่มเขาเอาอะไรมาฝากพี่แจ๊กกะรีนใช่แล้วค่ะ
ปิ้งไก่มาเลยจากละครของอาหลองมาพร้อมกับข้าวเหนียวคุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ใช่
ความสามารถนั่นก็คือพี่โอ๊ตชาคริสเขาเนี่ย

มูขอพ่อปู่พญานาคมาให้ละครเรตติ้งมันปัง

ก็เลยฝากให้ทุกคนติดตามถึงตอนสุดท้าย
เพราะนี่คือละครทิ้งทวนของผู้กำกับในตำนาน
ฉลองภักดีวิจิตรค่ะ อืม
เหมือนเรื่องนี้มันเกี่ยวกับแม่น้ำ อะไรนะแม่น้ำโขงใช่เราก็ไปมูเกี่ยวกับพญานาคมา
ถ้าใครยังแบบ คิดถึงกลิ่นอายความเป็นอาหลอง

แล้วก็มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกแน่
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่อาหลองจะวางมือในการกำกับ

อย่างที่บอกว่าเป็นหนังทิ้งทวนคือช่วงหลังสุขภาพอลองอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง

เป็นกำลังใจให้หนังอลองด้วยละกันนะคะ